ตอนนี้เขาไม่เลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนก็ขโมยกันตลอด
คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะกับพ่อค้าขายผลไม้ที่ตลาดนัดที่โคราช
เพราะว่ามีเจ้าโจรมากระชากสร้อย
คุณผู้ชมเห็นวงสีแดงอยู่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนะคะ
แล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าโจรที่มากระชากสร้อยเนี่ยยังจับตัวไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปดูพฤติกรรมพฤติการนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันชัดเลยนะคะ
รวมถึงมีภาพจากกล้องหน้ารถด้วยผู้ชายคนนึงนี้เขาคล่อมรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกับรออะไรสักอย่างอะ
อยู่ประมาณสักยี่สิบวิหลังจากนั้นก็ พอที่พอผู้ชายคนนี้เขาขี่ไปข้างผู้ชายคนนึง
เอื้อมมือไปกระชากเลยค่ะกระชากสร้อยได้แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปแบบอย่างเร็วเลยนะคะ
ซึ่งในเฟซบุ๊กเนี่ยเขามีการเอาคลิปนี้มาแชร์นี่ดูอีกจังหวะหนึ่งอีกมุมหนึ่งนี่จะเห็นชัดเลย
เห็นไหมพอขี่เข้ามาแล้วก็ชากสร้อยพ่อค้าเนี่ยวิ่งตามมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
แต่ก็ยังตามไม่ได้มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าวิชาตัวเบาเนี่ย
โพสต์ภาพโพสต์ข้อความลงในกลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเอง
ก็ระบุบอกว่ารบกวนขอความช่วยเหลือหน่อยครับพ่อผมเนี่ยโดนกระชากสร้อย
ร้อยคอทองคำหนักห้าบาทจุดเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอคง
พ่อกับแม่เนี่ยขายผลไม้อยู่ที่ตลาดใครแจ้งเบาะแสจนจับกุมได้
มีรางวัลให้ ซึ่งทางลูกของผู้เสียหายเขาบอกด้วยนะคะ
สร้อยนั้นมันไม่มีตะขอเพราะอะไรถึงรู้รู้ไหม
ตะขอเนี่ยเห็นไหมคะมันร่วงอยู่ที่พื้นตรงจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเขาก็ให้ช่องทางติดต่อไว้บอกว่าสามารถแจ้งได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ตลาดสดแห่งนี้ค่ะเป็นตลาดสดเทศบาลตำบลเมืองคงที่โคราช
ก็ไปเจอพ่อค้าที่เป็นผู้เสียหายชื่อว่านายสิริชัยจันทิพย์เล่าให้ฟัง
บอกเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นตอนบ่ายโมงเลยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ตัวของคุณสิริชัยเนี่ยกำลังเก็บเปลือกทุเรียนขึ้นรถ
จะเอาเปลือกทุเรียนไปทิ้งแบบที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องหน้ารถนี่แหละ
แต่ปรากฏว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลืองครีม
หมวกกันน็อกสีแดงแล้วก็ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขี่ตรงมาเลยจังหวะนี้แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำไป
ตัวคุณสิริชัยเนี่ยพยายามจะวิ่งตามนะวิ่งไปก็ไม่ทัน
พลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันขับรถเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขี่ตามอันนี้เป็นกล้องจากพลเมืองดีนะคุณผู้ชม
คือเห็นลักษณะชัดเจนเลยหมวกกันน็อกแดงคือคนร้ายค่ะ
แล้วพลเมืองดีพยายามขี่ตามคุณดูสิโจรมันไปเร็วมากอะ
ขี่ตามไม่ทันแต่ผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครพบเบาะแสแล้วก็มีคนนำสร้อยคอทองคำห้าบาทมาขาย
เอามาจำนำเนี่ยลักษณะของสร้อยคือจะไม่มีตะขอ
ยังไงอยากให้รีบแจ้งเบาะแสมาที่สภ.คงให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้สองเบอร์ค่ะ
คุณผู้ชมเบอร์ของสพนะคะเตรียมจดเอาไว้ได้เลย
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ สี่ สี่ สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง อันนี้เบอร์ของสภ.คง
หรือถ้าเกิดอยากติดต่อผู้เสียหายโดยตรงเลยก็ได้ที่คุณสิริชัยแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หก หก ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าจับตัวคนร้ายได้
เดี๋ยวทางฝั่งผู้เสียหายจะมีเงินรางวัลมอบให้ด้วยนะคะ